สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชากิตโมกค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่นี่นะคะคือภาพของลูกเห็บ
ขนาดเท่าไข่ไก่ตกถล่มภาคอีสานของประเทศไทย
เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วแต่หลังจากนี้
ภาพที่น่ากลัวแบบนี้จะนำกลับมาฉายซ้ำอีกครั้ง

อากาศบ้านเราจะแปรปรวนทำให้มีลูกเห็บตกลมกระโชกแรง
ฝนตกในหลายพื้นที่นอกจากนี้ยังมีฟ้าผ่าด้วยนะคะ
ไล่ไปเลยค่ะตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนะคะ
เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกับพายุกันด้วย
ส่วนภาคใต้นะคะจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
แต่ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะยังคงมีอากาศร้อนค่ะ
อุณหภูมิพุ่งทะลุ สี่สิบ องศาเลยทีเดียว
นี่คือสภาพอากาศในประเทศไทยใช่ไหมคะ
แต่ว่าที่ต่างประเทศหลายคนกักตัวอยู่ในบ้านนะคะ
เปิดโอกาสให้เจ้าแพนกวินในเมืองชิคาโก
ออกมาเดินเล่นน่ารักแบบนี้

ซึ่งวานเบลูก้าเนี่ยก็กลับมาทักทายแพนกวินเช่นเดียวกัน
กลายเป็นภาพน่ารักที่ผู้คนแห่แชร์กันบนโลกออนไลน์ค่ะ

ช่วงนี้ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นอย่าเพิ่งออกจากบ้านนะคะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ